อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละอยากเชื่อฝั่งไหนเนาะ

แต่มาต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่า นั่งกันอยู่สองคน แต่ละคนต่างเล่นมือถือ ทำไมฮะ อืม
แล้วปรากฏว่ามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเพื่อนสองคนมองหน้ากัน

นี่ค่ะเขาบอกว่าโอ้โหที่ต้องวิ่งขนาดนี้เพราะว่าไอ้เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นเนี่ย

เขาบอกไม่รู้แล้วว้อนไม่ว้อนอะไรไม่รู้วิ่งก่อนแล้ว

บอกเพื่อนในกลุ่มมีห้าคนเพิ่งเสียชีวิตไปคนนึง
แล้วก็มานั่งกันอยู่แถวนี้ก็เลยไม่รู้เพื่อนมาหรือเปล่า

แต่บางทีอาจจะพูดแล้วมือถือมันดังเองก็ได้
ก็อาจจะเป็นไปได้ทุกผู้ชมครับยี่สิบนาฬิกา